สำหรับแฮชแท็กเซเลปห้าใบของนักแสดงวัยรุ่นสามคน
ก่อนหน้านี้เป็นประเด็นร้อนมากในโลกโซเชียลนะคะ
จนสาวต้าเหนิงกัญญวีต้องออกมาชี้แจงผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัว
ว่าเธอเนี่ยไม่ได้ซื้อบัตรห้าใบ
เพราะจริงแล้วเขาจำกัดซื้อได้สี่ใบต่อ๑คนเท่านั้น
ล่าสุดถึงคราวของหนุ่มเจเจกฤษณภูมิหวานใจของสาวต้าเหนิง

ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดราม่าร้อนระอุในโลกโซเชียลด้วยตัวเอง
กับข้อสงสัยที่เหล่าแฟนคลับอยากจะรู้
ว่าที่มาที่ไปของบัตรชมคอนเสิร์ตศิลปินไอดอลชื่อดังจากแดนกิมจิ

ว่าสามนักแสดงวัยรุ่นได้มาครอบครองได้อย่างไรถึงห้าที่นั่งติดกัน
ยังได้สิทธิ์แชะภาพร่วมเฟรมกับศิลปินวงดังอีกด้วย
โดยก่อนหน้านี้ต้าเหนิงกัญญวีได้ชี้แจงถึงเหตุผลผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวไปบ้าง
แต่ก็ยังมีอีกหลายประเด็นที่ไม่ค่อยเคลียร์สักเท่าไหร่นัก
ล่าสุดก็ถึงคิวของเจเจกฤษณภูมิที่ไม่ขออยู่เฉย
โรงชี้แจงผ่านสื่อไปในทิศทางเดียวกันกับแฟนสาว
ว่าได้รับบัตรชมคอนเสิร์ตมาจากพี่ที่รู้จักซึ่งทั้งคู่ไม่ได้กดจองด้วยตัวเอง
และไม่ทราบก่อนหน้าว่าเป็นที่นั่งติดกันทั้งห้าใบ
ส่วนที่ได้สิทธิ์เข้าไปถ่ายภาพร่วมเฟรมกับศิลปินดังนั้น
เจ้าตัวเผยว่าได้รับการชักชวนจากทีมงานไม่ได้แย่งสิทธิ์ของแฟนคลับท่านอื่น
ทั้งนี้นักแสดงหนุ่มยังได้เอ่ยปากขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

และขอเลือกใช้วิธีซื้อบัตรอย่างถูกต้องในคอนเสิร์ตครั้งต่อไปค่ะ
พี่ที่ชวนเราไปอะไรอย่างนี้เขาทำแบบเป็นผู้จัดคอนเสิร์ตอยู่แล้ว
เขาก็เลยชวนพวกเราไปอะไรอย่างนี้
ซึ่งบัตรไม่ได้เป็นบัตรที่กดเองครับ
เพราะว่าถ้าไปตามอ่านในทวิตเตอร์ของหนึ่ง

คือเขาจะบอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าไม่ใช่บัตรที่กดเอง
ตอนที่เราอยู่ตรงนั้นคือพี่เขาก็โทรมาชัวร์

เราก็ดีใจเพราะว่าก็เป็นศิลปินที่เราติดตาม

ไม่ได้ว่ามันแบบกระแสจะออกมาแรงขนาดนี้
คือถ้าทำให้คนอื่นทำให้แฟนคลับของเขาไม่สบายใจ

ทางบริษัทผู้จัดเขาก็ออกมาพูดอยู่แล้วว่า
เขาไม่รู้ว่าเราจะไปแล้วก็เขาก็ไม่รู้จักเรา
ซึ่งนั่นก็ตัดไปได้เลยว่าเราจะมีอภิษฎในการที่แบบว่า

ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับแบบที่เขาจะเปิดขายอยู่แล้วครับ

แล้วก็แบบทำไปในทางที่มันเป็นวิธีที่ถูกต้องอะไร

ถ้าทำให้เข้าใจผิดหรือว่าแบบว่าทำให้ไม่สบายใจ

ว่าเราก็ตั้งใจจะไปเชียร์เขา